ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าในการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ
เพื่อปราบปรามกลุ่มไอซิสในซีเรียนะคะ
ตอนนี้ผู้นำอังกฤษก็ออกมายืนยันนะคะว่า
หลายชาติออกมาสนับสนุนการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ
ในการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธไอซิสในซีเรียแล้ว
ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตุรกี

ตุรกีจะต้องเสียใจที่ยิงเครื่องบินรบของรัสเซียตกค่ะ
นายวลาดิมีปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย
ก็แถลงประจำปีเมื่อวานนี้นะคะ

บอกว่าจะต้องเสียใจที่ยิงเครื่องบินรบของรัสเซียตก

เพราะว่ารัสเซียจะไม่หยุดแค่มาตรการคว่ำบาตรทางการค้ากับตุรกีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ปูตินยังย้ำด้วยนะคะว่านายเรเจป เทยิป แอร์โดอาน ประธานาธิบดีของตุรกีและครอบครัว มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อน
ซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีตุรกี
ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ไปแล้วแล้ว
บอกว่าให้พิสูจน์ให้ได้ และถ้าหากว่ามีหลักฐานในการยืนยันเรื่องนี้จริง เขายินดีออกจากตำแหน่งทันทีค่ะ

นายกรัฐมนตรีตุรกีก็บอกเมื่อวานนี้นะคะว่า
อยากให้รัสเซียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและคู่ค้าสำคัญของตุรกีเนี่ยใจเย็นลงก่อน

การประชุมผู้นำระดับองค์การว่า
ด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรป

หลังจากที่อังกฤษเริ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ
โดยบอกว่ามีหลายประเทศให้การสนับสนุนการตัดสินใจนี้

เยอรมนีแล้วก็ชาติมุสลิมในคาบสมุทรอารับด้วยค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
บอกว่าการโจมตีทางอากาศเพียงอย่างเดียว
ถ้าไม่มีการส่งกองกำลังทางบกเข้าไปปราบปรามด้วย
อย่างที่บอกไปว่าสหรัฐเขาเล็งอยู่ที่จะส่งกองกำลังภาคพื้นดินเนี่ย

เพื่อสนับสนุนทางด้านกองทัพภาคพื้นดินของแต่ละประเทศนั้น
แล้วก็รวมถึงภารกิจหลักน่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวประกัน
แล้วก็ดูแลตรึงเรื่องของพรมแดนระหว่างประเทศด้วย